มือฝนตกหนัก สำหรับเรื่องของคลื่นนะคะ
ณวันนี้ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจุดไหนที่มีฝนก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ
คลื่นสูงประมาณสองเมตรด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะและ